ที่เก้าเดือนเก้าฤกษ์งามยามดีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่โคราชเขามีการทำบุญใหญ่ไปดูบรรยากาศกันก่อนเลยจ้า
โอ้โหคนเยอะมากคุณดู มาค่ะไปที่นี่เลยสถานปฏิบัติธรรมวังกะทะนะคะอยู่ตำบลวังกะทะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา คนเยอะคนเยอะ
น่าไปนะคุณดูดินะคะชาวบ้านเนี่ยเขามาร่วมงานกันล้นหลามเลยมาทั้งหมดเนี่ยมารวมตัวกันนะคะทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลวาระพิเศษและร่วมเททองหล่อพระห้าองค์
โดยมีเกจิดังแห่งยุคนะคะก็คือหลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมวัดป่าห้วยกลุ่มจังหวัดชายภูมิค่ะแล้วก็พระวรงคศวริยธโรหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะจังหวัดเชียงใหม่มาเป็นประธานฝ่ายส่งนะคะและก็มีพลตรีนรทิพย์โพยนอกผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่๓ผู้บัญชาการกองกำลังสุรสัก
และหลวงตาม้าก็มอบวัตถุมงคลให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงาน
เพื่อเก็บรักษาแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแบบนี้
สำหรับยอดปัจจัยในการร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลในครั้งนี้นะคะ
จะนำไปจัดสร้างพระศรีอริยเมตรัยหน้าตักยี่สิบสี่เมตร
ความสูงห้าสิบเมตรณสถานปฏิบัติธรรมวังเหนือจังหวัดลำปาง
วันนี้คุณมาบอกบุญเลยนะ เออเป็นไงคุณคุณกำลังจะได้ขึ้นสวรรค์นะเนี่ยทำเล่นไป มาบอกบุญค่ะโอ้ยดิฉันรู้สึก
มันอิ่มบุญมากวันนี้ดิฉันลอยแล้วตอนนี้นะ พอแล้วอยู่ตรงนี้ก่อน
ส่วนใครนะคะเนี่ยมาบอกบุญจริงใครอยากจะร่วมบุญในการจัดสร้างพระศรีอาริยเมตรัย
ตามจิตศรัทธานะคะคุณผู้ชมเราขึ้นเลขที่บัญชีเอาไว้ให้แบบนี้แล้วกัน
คุณถ่ายภาพเก็บเอาไว้เดี๋ยวเราจะบอกเลขบัญชีนะคะ
ธนาคารธกสนะคะเลขบัญชี
ชื่อบัญชีนะคะพระวรงคตสุวรรณคุณหลวงตาม้าเลยนะคะ

เช็คนะคะถ่ายภาพเก็บไว้ว่าชื่อบัญชีตรงไหมนะคะ
บอกบุญแบบนี้ก็แล้วกันส่วนใครที่อยากจะร่วมบุญในการจัดสร้างพระศรีอาริยเมตรัย
อนุโมทนาสาธุล่วงหน้าจ้า

สองสาม ธุ สา
โอ้ยเป็นบุญแต่เช้ารู้สึกดี ค่ะ